ไปจิบกาแฟเหรอ จิบกาแฟจิบกาแฟต้องไปที่นี่เลย ผมบอกเลยนะครับคุณผู้ชมที่เชียงราย ใช่ไปจิบกาแฟที่ไหนอะคะ
กำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลน้องหนูซึ่งเป็นเด็กพิเศษเขามาหารายได้พิเศษจากการขายกาแฟ
พอเป็นข่าวดังไปเท่านั้นแหละโอ้โหคนแห่แหนไปกิน เครื่องเครื่องชงกาแฟพังไปเลย
คือคนไปเยอะจนเครื่องพังเลยทำกันไม่ทันเลย โอ้ยน่าสงสารจังเลยลูก อันนี้เรื่องจริงไม่ได้มุก
นี่ครับที่ร้านเชียงรายปัญญาสองห้าห้าแปดตั้งอยู่ด้านหลังวัดร่องขุนจังหวัดเชียงราย
เป็นร้านจำหน่ายกาแฟและเครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะแต่ที่พิเศษกว่าก็คือร้านนี้เขามีน้องๆอย่างที่ผมบอกไป
เป็นน้องๆเด็กพิเศษมาเป็นพนักงานที่นี่ซึ่งเป็นเด็กพิเศษของโรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูลทั้งหมดนะครับ ค่ะ
ร้านนี้เนี่ยนอกจากขายกาแฟแล้วยังมีงานฝีมือของเหล่าบรรดาน้องนักเรียนไปวางขายอีกด้วย
ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับแต่ว่าในโลกโซเชียลเขาโพสต์ขึ้นไปไง
พอโพสต์ขึ้นไปแบบนี้ปั๊บก็ดังกระช่อนกระจอนกระจายไปทั่ว
คนเขาก็ไปกินกันเยอะไปสั่งนู่นสั่งนี่ไปกันแน่นจริงนะ
เกิดเหตุการณ์คือเครื่องเครื่องชงกาแฟมันมีเครื่องเดียวไง มีเครื่องเดียวใช่
แล้วมันทำงานหนักหนักโอเวอร์โหลดจนถึงขั้นเครื่องพัง
โอ้โหแปลว่าขายดีจริง ขายดีมากขายดีจริง
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีครับ ยังไงอะ
สายเปย์อยู่แล้วเครื่องพังใช่ไหมนี่เดี๋ยวพี่ซื้อเครื่องใหม่ให้
จัดให้เรียบร้อยเลยครับมีคนซื้อเครื่องกาแฟ
ที่เป็นเครื่องชงกาแฟสดเครื่องใหม่ให้กับทางร้านเป็นที่เรียบร้อย

แล้วนอกจากนี้นะทางร้านก็เสริมเด็กนักเรียนที่เป็นเด็กพิเศษ
มาช่วยกับทางร้านอีกห้าคน
เพิ่มไปพนักงานน้อยไปก็เพิ่มไปเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าแน่น
เออทีนี้ล่ะครับ ดังกระจอนกระจอนกระจาย
แล้วก็มีคนไปกันเยอะนะครับแล้วก็น้องเองเขาก็ฝากมานะ

พี่มาเยอะหนูก็ไหว
บอกเลยว่าจะดูแลทุกคนอย่างดีที่สุด
แล้วก็อยากให้พี่นะครับที่ดูข่าวนี้อยู่
แล้วถ้าเกิดอยู่ที่เชียงรายอยากจะไปลองลิ้มชิมรสกาแฟ
แล้วก็ไปกันได้น้องเขารอให้บริการอยู่นะครับ
ไม่ต้องอยู่เชียงรายอย่างเดียวก็ได้อยู่ที่อื่นแล้วไปเที่ยวเชียงราย
ก็ไปกันดูล่ะครับสำหรับร้านกาแฟเชียงรายปัญญาสอง
ร้านนี้เขามุ่งเน้นนะครับมุ่งเน้นให้เด็กได้มาฝึกอาชีพ

แล้วก็เป็นสถานที่ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์งานประดิษฐ์ต่าง
เป็นงานฝีมือ ขนมอาหารและงานด้านการบริการร้านกาแฟอืมน่า
แล้วข้างบนเขาบอกว่าเปิดบริการเป็นโฮมสเตย์อีกด้วย
เพื่ออะไรเพื่อให้เด็กเขาได้ฝึกในหลายรูปแบบ
ในการประกอบอาชีพงาน บริการใช่ครับ
คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะเด็กพิเศษแน่นอนเขามีความพิการบางอย่าง
พอเขาจบการศึกษาออกไปมันต้องยอมรับในสังคมนี้
คือมันเป็นเรื่องที่ยากอยู่พอสมควรในการที่จะหางาน
แต่ถ้าน้องเหล่านี้เขามีประสบการณ์มีความสามารถ
มีความรู้เรื่องการประกอบอาชีพพวกนี้ออกไปแล้ว
แล้วก็เขาอาจจะไปเปิดร้านกาแฟเอง หรือเขาจะไปเปิดโฮมสเตย์เอง ถูก ต้อง
หรือว่าเขาจะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานฝีมือด้วยตัวเขาเอง
เพื่อขายแล้วก็มีรายได้ไม่ต้องเป็นภาระของสังคม
ถูกต้องแล้ว ค่ะอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง ดีที่สุดเลยนะครับ
อยากจะไปอุดหนุนจังเลย อยู่ที่นี่เลยน้องใบตอง
ร้านกาแฟเชียงรายปัญญาสองห้าห้าแปดตำบลป่าอ้อดอนชัย
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายร้านเปิดทุกวันนะ
ทุกวันไม่มีวันหยุดโอ้โหน้องขยันมาก

คือถ่ายรูปออกมาแล้วขาวเลยแฟลตเยอะ

อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเปิดทุกวันนะ

สอบถามได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ไปเลย
โอ้โหนี่ก็คือเป็นการฝึกอาชีพแหละ
ให้กับน้องนะคะที่เป็นเด็กพิเศษ
คือน้องเนี่ยเขามีความสามารถเท่าเทียมกับทุกคนนี่แหละ
แต่ว่าอยู่ที่ว่าน้องจะได้รับการสนับสนุนไหม

แล้วก็คือน้องเขาก็สามารถสร้างอาชีพ
สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้เห็นไหม
แล้วเขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง

จะมีความพยายามมากกว่าคนทั่วไปสองเท่าสามเท่า
แล้วมีความอดทนสูงมากแล้วคือเขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมาก

แล้วตอนนี้ลูกค้าแน่นร้านมากเลย
ใครมีโอกาสแวะเวียนไปที่จังหวัดเชียงราย

จะได้เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะ
ก็พี่สองคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยเหมือนกันนะ
สู้นะคะเก่งมากสุดยอดเลย